ดูอีกหนึ่งเรื่องซึ่งก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับคนในวงการบันเทิง

สำหรับคุณเติ้ลธนพลนะดารานักแสดงค่ะ
ถูกสารจังหวัดฉะเชิงเซาตัดสินจำคุกสองปีหกเดือน

ในข้อหาลักลอบใช้ไฟฟ้าหลวงนานกว่า สาม ปีค่ะ
เหตุการณ์นี้มันสืบเนื่องมาจากที่คุณเติ้ลธนพลนิ่มไทยสุยเนี่ยนะคะ
มาเช่าที่บริเวณถนนสิริโสธรในอำเภอเมืองฉะเชิงเซา
เช่าต่อจากนายธีรเกียจศรีเมืองหรือว่าลุงเล็ก
แล้วก็เปิดดำเนินการธุรกิจมาอย่างต่อเนื่องนะคะ
กระทั่งห้ากรกฎาคมปีหกศูนย์ค่ะ
เพราะว่าคุณเติ้ลธนพลไม่ยอมจ่ายค่าไฟฟ้า

ทีนี้พอตัดไฟออกไปแล้วเนี่ยปรากฏว่าเหมือนการไฟฟ้าผ่านมาเห็น

ก็ไปเจอค่ะว่าคุณเติ้ลธนพลเนี่ยต่อสายเข้ากับไฟหลวงโดยไม่ผ่านหม้อแปลง
คือซ่อนไว้อย่างดีเลยอยู่ใต้ฝ้า
เดินสายเสนียนกริ๊บอะเออ
แล้วทำแบบนี้มานานกว่าสามปีแล้ว
เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าก็เปรียบเทียบปรับคุณเติ้ลไปและดำเนินการทางกฎหมายด้วย
ปรับไปประมาณสักสองแสนคุณต้นก็จ่ายไปเรียบร้อยแล้วด้วยนะ
เวลาผ่านไปกว่าสองปีล่าสุดค่ะศาลจังหวัดฉะเชิงเซาตัดสินคดีความนี้
ให้จำคุกคุณเติ้ลธนพลห้าปี
แต่เจ้าตัวให้การรับสารภาพสารก็ลดโทษให้เหลือจำคุกสองปีหกเดือนไม่รอลงอาญา
ซึ่งทนายความของคุณเติ้ลก็ยื่นประกันตัวดำเนินการสู้คดีต่อไปนะคะ
ซึ่งกรณีนี้คือมันก็มีเรื่องราวออกมาคุณเติ้ลก็บอกว่าเขาไม่รู้เรื่อง
เพราะไม่ได้เข้าร้านตั้งหลายปีแล้วไปไปออกอะไรอย่างนี้ก็จ้างคนมาดูแลร้าน
ฝ่ายคนที่ถูกจ้างมาดูแลร้านก็กลัวว่าจะกลายเป็นแพ้รับบาปหรือเปล่า
ก็เลยรีบออกมาให้สัมภาษณ์เหมือนกันบอกว่าผมเพิ่งเข้ามาไม่นาน

ก่อนที่จะเกิดเรื่องเป็นคดีความอีกผมไม่เกี่ยวนะ